สวัสดีค่ะ อาจารย์ก็มาเพิ่มความอบอุ่นให้นะคะ
คิดถึงน้องใบตองก็คิดถึงอาจารย์ปอได้เนอะ นี่คิดถึง
อาจารย์ปอก็ได้เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ได้เลขดงเลขเด็ดด้วย
เด็ดที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของเลขที่มันสมพงษ์กับคุณผู้ชม

ก็ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ก็ได้พูดถึง

เลขคู่มิตรจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็ทำให้ดำเนินไปในทางที่ดี

คราวนี้เรามาถึงเลขคู่สมพลค่ะ
เลขคู่สมพลเนี่ยก็จะให้ผลในด้านของความรุนแรงมากขึ้น
ด้านดีแต่รุนแรงมากขึ้นคือชัดเจนมากขึ้นอีก ครับ
เราก็จะมาดูว่าเลขคู่สมพลเนี่ยทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่ร่วมมือร่วมใจ พร้อมใจและสามัคคี

จับคู่กันปุ๊บร่วมมือไปทางเดียวกันเลยคราวนี้
ซึ่งเราจะมาเริ่มอธิบายกันถึงด้านดีของเลขคู่สมพลก่อน
ด้านดีของเขาไปในด้านอำนาจอิทธิพล
ถ้าเกิดคู่กันเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้ประสบผลสำเร็จ
มีอำนาจใช้อำนาจในทางที่ส่งผลไปในทางที่ดี

แล้วอย่างเช่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือความสามารถความรู้และความชำนาญ
ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะเด่นดี
อันนี้ก็จะเป็นความเด่นของเลขคู่สมพล ค่ะ
เรามาดูว่าข้อเสียเขาก็แอบมีแต่ไม่ได้มีเยอะ
แต่เอาเป็นว่าข้อเสียเนี่ยมาจากการที่มีอำนาจอิทธิพล
อาจจะเยอะเกินไป ก็อย่าไปเผลอกับมัน ครับ
บางทีแหมมีอำนงอำนาจเผลอเลอใช้มากจนเกินไป

แล้วก็อีกด้านลบนิดนึงก็คือว่าทำให้เขาประมาท
เพราะว่าเขามีความเก่งความสามารถมีปัญญา
อย่างที่เราบอกว่ามีความชำนาญการพิเศษอยู่แล้ว
มั่นใจ มั่นใจเกินไปทำให้ประมาทได้

คราวนี้เราลองมาดูกันแต่ละคู่เลขดีกว่าว่ามีความน่าสนใจยังไง
ค่ะ อย่าง หนึ่งหกหกหนึ่ง เนี่ยจะเป็นเรื่องของดาวอาทิตย์ ดวงอาทิตย์

จะถือว่าเป็นคู่เสริมกำลังกันค่ะ
เสริมกำลังในเรื่องของการเงินเรื่องความรักดีมีความมั่นคง
บางทีความรักเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปขอให้พร้อมแล้วค่อยแต่ง
เรื่องการงานก็เหมือนกันมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างดี
แล้วทำไปตามสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังไว้ตลอดเวลา

เรามาดูเลข สองแปดแปดสอง นะคะครับ
ก็ถือว่าเป็นเลขคู่สมพล
ก็เป็นเรื่องของดาวจันทร์ดวงจันทร์ร่วมกับดาวลาหู
เขาถือว่าเด่นในเรื่องของการเป็นคู่ผลประโยชน์

ก็จะเป็นเรื่องการสนับสนุนในเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว
เป็นนักต่อยอดธุรกิจ ครับ
แล้วคือคู่นี้จะเป็นเรื่องของเงินก้อนโตด้วย
จับเงินก้อนโตหมุนเงินก้อนโตได้เก่ง
เสริมกันเข้าไป อยู่กับเงินก้อนใหญ่เลยนะ
แต่อย่างนิดนึงให้ระวังในเรื่องอะไร
เรื่องรุ่มหลงในอบายมุกค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าเลขแปดเนี่ยอย่างน้อยก็จะเป็นด้านไม่ดี
จะเป็นเรื่องของความลุ่มหลงในในอบายมุขลุ่มหลงในอำนาจบารมี ค่ะ
ตรงนี้ให้ระวังไว้ไม่ใช่ว่าเรามีทุกอย่างแล้ว

จากคู่ดีก็ จากดีจะกลายเป็นไม่ดีไปซะ
นี่สองแปดแปดสองนะคะยังมีอีก คู่ต่อไปฮะ
คู่ต่อไปก็จะเป็น สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ค่ะ
จะเป็นดาวพุธร่วมกับดาวเสา
ดาวพุธก็คือเลขสี่ เจ็ด ก็คือดาวเสาร์นะคะ ครับ
ผู้ที่คู่เลขนี้ส่งเสริมในเรื่องของเป็นคู่การพัฒนา

ด้านของการเจรจาต่อยอดธุรกิจ
พูดจริงทำจริงทำได้
และยังเป็นผู้ที่บุกเบิกงานโครงการใหญ่ ๆ ได้ค่ะ
เหมาะกับนักการเมืองเหมาะกับนักพูดนักเจรจาที่เก่งกาจนักธุ

โอ้เยี่ยมเลย สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะคะครับ

เดี๋ยวอันนี้นิดนึงอันนี้แอบมีข้อที่ข้อเสียนิดนึง
คือเนื่องจากเขาเป็นคนจริงจังพูดจาชัดเจน
ตรงมากเนี่ยค่ะคำว่าตรงมาก
คือตรงเกินไปอาจจะพูดจาไม่รักษาน้ำใจ

เป็นเหมือนกับว่าพูดตรงมุ่งมั่นที่จะพูด

อาจจะทำให้คู่เจรจาเข้าใจผิดหรืออาจจะแบบผิดใจกัน
เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็ต้องใช้สติไว้อย่างนั้นเถอะ

เลขคู่ต่อไปฮะ สาม ค่ะ สามห้าห้าสาม
จะเป็นดาวอังคารคือเลขสาม
อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสคือเลขห้านะคะ

กล้าเรื่องอะไรล่ะเขามีพลังเด็ดขาดในการสั่งการ
ตั้งใจทำอะไรแล้วมุ่งหน้าที่จะทำอย่างตรงนั้นเลย
ทำให้ลุล่วงประสบผลสำเร็จได้ด้วยดีค่ะ

แล้วก็เขามีอำนาจมีความน่าเกรงใจอยู่ในในตัวอยู่แล้ว
ลูกน้องจะทำตามสิ่งที่เขาร้องขอหรือสิ่งที่เขาสั่งการออกไป
เอาล่ะถ้าจะร้องขอหรือสั่งการอะไรก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้

ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรียกว่าคู่เลขสมพล

เอาล่ะเรามาดูคุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามากันบ้างดีกว่า

อาชีพกับเบอร์โทรที่ใช้อยู่เหมาะกันหรือเปล่า
ท่านแรกเลยนะคะคุณมันลิกาค่ะ

หมายเลขเจ็ดตัวหลังก็คือห้าศูนย์
เป็นพนักงานธนาคารกับหมายเลขนี้ใช้กันแล้ว

ก่อนจะไปถึงว่าใช้แล้วเหมาะกับอาชีพพนักงานธนาคารไหม

ข้อเสียคือจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย
มีเรื่องของภูมิแพ้นะคะ

เพราะตัวเองเป็นคนบ้างานย้ำคิดย้ำทำ

แต่คราวนี้ถ้าเรื่องดีจะถามว่ามีไหมมีสิ
เรื่องดีเขาเป็นคนทำงานเป็นขั้นเป็นตอน ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง friendly นะ
มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับทุกคนนะคะ

แล้วก็ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เขาด้วยนะคะ

มาถามเรื่องเงิน เงินเข้ามาแล้วก็ อันนี้สำคัญเลย
สงสารคนไปช่วยเหลือคนไม่ค่อยถึงมือค่ะ

ประมาณนี้ต้องปรับยังไงดีล่ะคะ?
อย่างนี้เอาจริงก็ควรเปลี่ยนนะคะ
คือข้อดีมีจริงแต่ข้อเสียก็มีอยู่เยอะแหละ

อาจจะเป็นที่มาของโรคภัยต่อไปเนอะ

นี่หมายเลขโทรศัพท์เจ็ดตัวหลังนะครับ

โอ้โหติดมิเตอร์ไฟฟ้า

ด้วยนะอาจารย์ปอมีหนึ่งหก

อย่างเช่น สี่สาม เนี่ยที่เราบอกว่า

มากแล้วก็อย่างเลขสามหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นเลขที่ที่บอกว่า
แทบจะร้ายที่สุดแล้วในเรื่องของตัวเลขนะคะ
เพราะเป็นเรื่องของชีวิตพลิกคว่ำอุบัติเหตุนะคะความเสี่ยงต่างๆอืม
แล้วเบอร์นี้ค่อนข้างจะเป็นคนไวจริงๆ
เป็นคนบ้าพลังมาก
คือไม่ค่อยมีอะไรเบรกเขาอยู่เท่าไหร่ อืมถ้าลอง เหรอฮะ
อย่างเช่นถ้าลองได้พูดจาไม่ดีแล้ว
ลองได้ปากไม่ดีแล้วเนี่ยก็จะพูดไม่หยุดจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
คุณวัตถุไวไฟน่าเป็นห่วงนะครับ
งั้นเอาสั้นเลยว่าเขาเนี่ยยังไงดูแล้วควรจะต้องเปลี่ยน
แต่พอจะมีแนะนำสักคู่เลขให้เขาไหมฮะ
ลองคิดดูว่าจะเปลี่ยนเป็นคู่เลขอะไรดี

คือเอาเป็นว่าตัด สี่สาม ออกตัด สามหนึ่ง ออกค่ะ
แล้วใส่เลขซอฟต์ลงมาบ้างอย่างเช่นเลขสองเลขสี่
เลขสองเลขสี่นะคุณวัตถุไวไฟจำเอาไว้
ถ้าคุณจะไปเปลี่ยนนะเลขสองกับเลขสี่ควรจะต้องมี

ท่านหนึ่งแล้วกันนะคะช่างศักดิ์ค่ะ

อืม วันนี้มีแต่ตัวเลขน่ากลัวทั้งนั้นเลย
โอ้โหแบบนี้แบบนี้เป็นยังไงฮะ

เรื่องค้าขายก็จะมีปัญหาคือ
ลูกค้าไม่ค่อยจ่ายเงินเขานะคะ
อาจจะมีเซ็นอาจจะมีอะไร
โป้งเอาไว้เยอะ โป้งเอาไว้เยอะแล้วไม่ไม่ได้คืนด้วยนะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ค่อนข้างจะ
คุยกันไม่รู้เรื่องกับแฟนเนาะคุยกันคนละภาษานะคะ
แล้วยังมีเรื่องของอ๋อแต่
เราจะบอกว่าความดีก็ต้องมีบ้าง
ความดีคือเขาช่างเจรจาช่างพูด
แล้วก็เป็นคนที่เงินเข้าเยอะอยู่ค่ะ
เป็นใจสู้ใจนักกีฬาใจที่พร้อมลุกขึ้นสู้
แต่ว่าในด้านเสียในเรื่องของครอบครัว
ในเรื่องของการถูกโกงเนี่ยมันก็รุนแรง
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ดูแล้วก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะ

เพราะว่าทำงานรับเหมาได้เงินเยอะจริง
แต่คนก็จ่ายยากเพราะเงินก้อนใหญ่ใช่ไหม
อาจจะมีปัญหาตามมาก็ถือว่าเป็นความเชื่อ

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เป็นเรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลข

ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามอื่นเพิ่มเติมได้นะคะ
ในโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตนะคะ

ไลน์ Instagram แล้วก็เว็บไซต์
เข้าไปดูข้อมูลแล้วก็สอบถามอาจารย์ได้เลยค่ะ

โอ้โหแป๊บเดียวเองเนอะ เดี๋ยวสัตว์อยากอยู่ต่ออะ
จันทร์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์ปอนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ